เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปกันที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโอ้โหที่นั่น
พร้อมไปด้วยบรรดาดารากองทัพดารามากันเยอะแยะมากมายนะคะ
เพื่อมาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานการจับฉลากไทยผลฟุตบอลยูโรปี สองพันสิบหก นี้
บรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนมีใครมาร่วมงานกันบ้าง
ไปติดตามกับคุณรัชตะวันโภชนุกูลกันค่ะ
บรรยากาศที่สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะกับงานจับฉลากไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ปีนี้นะคะ

นอกจากนี้นะคะยังมีเหล่าศิลปินดาราจากทั่วฟ้าเมืองไทยตบเท้ามาร่วมงานกันอีกคับคั่งเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะจะมีเหล่าคนบันเทิงทยอยเดินทางมาสร้างสีสันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
ฝั่งของวิกพระรามสี่นะคะนำมาโดยเจมส์จิรายุ เมพิชชนาธ อ้ำอธิชาติ นัทมีเรีย มากกี้ราศีค่ะ
ที่งานนี้ควงคู่มาพร้อมกับหวานใจป๊อกพัสรกร
ส่วนวิกหมอชิดนะคะก็ขอส่งพระเอกรูปหล่อพอสรันไม้พัทรเดชและนิววงศกร
มาพร้อมกับเหล่านางเอกหน้าหวานอาทิ นาวทิสานาถเกรซกาญจน์เกล้า พีคภัทรศยา และแคทซอนยาค่ะ
เช่นเดียวกับค่าย Exact และ Polyplus นะคะนำมาโดยโตโน่ภาคิน แกงส้มธนทัศน์ แป้งโกะจินตนัดดา แพนเค้กเขมนิด และเป้อารักษ์ค่ะ
ด้านนักร้องเสียงดีลีลาเด็ดฝั่งลาดพร้าวค่ะนำมาโดยสาวใบเตยอาสยามค่ะกระแตอาสยามมดณปภัสและหนุ่มๆหน้าหล่ออย่างฟิล์มรัฐภูมิเอียงสิทธาก็มาร่วมสร้างสีสันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อีกอึดใจเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะเราจะได้ทราบกันแล้วนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่เงินสดมูลค่า สิบ ล้านบาทไปครองนะคะสามารถติดตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเราค่ะ
รัชตะวันโภชนุกูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ